ร์ตเนี่ยคือทุกคนรู้ข้อมูลชุดเดียวกันว่า
เป็นคนรักคนปัจจุบันของคุณแตงโม

ตอนที่เดินเข้ามาไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์สื่อ
พอเดินมาปุ๊บก็ขึ้นไปชั้นสามบริเวณการจัดงาน
คือก็เป็นอดีตสามีภรรยากันนะคะ
แล้วคุณโตโน่เข้าไปในงานตอนนั้นเข้าไปนั่งนะคะคุณผู้ชม
คือสีหน้าค่าตาไม่ดีหรอกนะคะก็ไม่ได้มีความสุขอะไรนะคะ
คุณแตงโมก็รักเป็นอดีตคนรักกับคุณโตโน่
คุณโตโน่ไปนั่งในงานแล้วคุณเบิร์ตก็นั่งในงาน
แล้วรู้ไหมคะคุณเบิร์ตน่ารักมาก
เดินมาอย่างอ่อนน้อมถ่อมตนเข้ามาหาคุณโตโน่แล้วกอดกันแบบนี้
อยากให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเต็มอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเต็มอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
เราไม่รู้ว่าทั้งคู่คุยอะไรกันนะคะแต่ว่าภาษากาย
หลายคนเห็นภาพนี้บอกว่าน้ำตาไหลตามเลย
นี่คือมิตรภาพนะคะเพราะสองคนเนี่ยมีหัวใจที่เหมือนกัน
ก็คือรักคุณแตงโม มีความหวังดีกับคุณแตงโม
แล้วดูสิ่งที่คุณเบิร์ตทำสิคะ
ลุกจากที่นั่งไปหาคุณโตโน่ คุณโตโน่ก็สวมกอดแล้วก็ตบไหล่
เหมือนให้กำลังใจ แล้วสิ่งที่คุณเบิร์ตทำคือ ครับ
คือนอบน้อมมากอะค่ะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมนะคะภาษากายเนี่ยมันบ่งบอกมัน มันบอกได้เลยว่า
สองคนเนี่ยคือแบบคือมิตรภาพกันจริง
พอสวมกอดเสร็จแล้วให้กำลังใจตบไหล่กันเสร็จแล้ว
สิ่งที่คุณเบิร์ตทำคือไม่ได้มานั่งที่นั่งเดิมนะคะ
ลุกออกไปจากงานเลยผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่า
คุณเบิร์ตร้องไห้ค่ะ คุณเบิร์ตร้องไห้นะคะ อืม
ทุกครั้งที่เขาเก็บอารมณ์ไว้ไม่ไหวแล้ว
เขาจะเดินออกจากห้องโถงนี้ไปนะ คุณเบิร์ตนะ ใช่ค่ะ

ผู้ชายสองคนที่ก็ทั้งรักแล้วก็ยังมีความหวังดี

แล้วก็ได้ผ่านมาในช่วงชีวิตหนึ่งของคุณแตงโมด้วย ค่ะ

ที่คุณแตงโมตัดสินใจที่จะแต่งงานใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วย
แต่สุดท้ายคุณผู้ชมมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของคนสองคน

ใช่ค่ะสุดท้ายก็เลิกรากันไปนะคะ
แล้วก็นี่ค่ะคุณเบิร์ตคือคนรักปัจจุบันนะคะ
เป็นรักที่นิดนิรันดร์มากนะคะ
ขอบคุณมากนะคะที่เก็บภาพบรรยากาศในงาน
ออกมาแบบนี้ให้เราได้เห็นมิตรภาพที่มันเกิดขึ้น

ฉันเชื่อว่าถ้าวิญญาณของคุณแตงโมรับรู้ได้
เธอก็จะมีความสุขใจนะคะ